เราในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวร้อนแรงนะคะ

ระหว่างหญิงแย้นนทพรและหมอสองนพรัชนะคะ
ซึ่งช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะหญิงแย้ก็ได้ออกมาชี้แจงทั้งน้ำตา
ถึงสาเหตุที่เลิกรากันกับหมอสอง
อย่างที่เธอบอกไปนะคะว่าเป็นเพราะว่าเธอเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้
จากนั้นเธอยังบอกด้วยว่าสินสอดนั้นเธอไม่เคยได้รับด้วยค่ะ
หลังจากวันที่สิบเมษาเนี่ยยะก็ตัดสินใจตัวยะเองแล้ว
ตัดสินใจตัวแย้เองว่าโอเคแย้คงต้องออกจากชีวิตผู้ชายคนนี้แล้วแหละ
เพราะว่าชีวิตคู่มันน่าจะเป็นห่วงกันมากกว่านี้ไง
แล้วยายก็ตัดสินใจโอเคเริ่มต้นใหม่แล้วตั้งปฏิฐานแล้วว่าเราจะไม่กลับไป
แย้คิดว่าแย้ตัดสินใจถูกแล้วที่แย้ถอยออกมา
หลังจากคบหาดูใจกันมาเป็นเวลานานถึงเก้าปี
เพิ่งจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันในฐานะสามีภรรยาได้เพียงสามเดือน
พริตตี้สาวหญิงแย้นนทพรก็ต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพียงลำพัง
เพื่อชี้แจงถึงสาเหตุของรักร้าวเลิกรากับอดีตสามีหมอสองนพรัตน์ในครั้งนี้
ว่าเกิดจากทัศนคติและไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกัน
โดยเผยว่าเจ้าตัวถูกตั้งกฎเกณฑ์ในการใช้ชีวิตประจำวันซึ่งเปลี่ยนไปจากเดิมมาก
จนทำให้รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเมื่อต้องอยู่ในชายคาบ้านหลังเดียวกัน
ก่อนจะยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง
และไม่ได้สร้างกระแสโปรโมทสินค้า
ส่วนสินสอดมูลค่ากว่าร้อยล้านบาทที่หลายคนจับจ้องว่าฝ่ายหญิงได้รับไปแล้ว
จึงตัดสินใจสบั้นรักทันทีนั้น เจ้าตัวโต้ว่าได้คืนกลับไปให้ฝ่ายชายเกือบทั้งหมดแล้ว
โดยเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตที่ทำให้รู้สึกเข็ดกับการแต่งงานค่ะ
เป็นอะไรที่อึดอัดมาก ยะก็นึกไปถึงว่าสิ่งที่ยะสะสมมานานทั้งเรื่องการเปลี่ยนตัวเอง
ไปว่าร้อยกว่าล้านอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะยะขอแบ่งเป็นสองอย่าง
ตัวร้อยล้านเนี่ยก็คือโรงพยาบาลและเรือนหอ
ตรงนี้เป็นทรัพย์สินของคุณหมอแต่เพียงผู้เดียว

แย้ได้ให้สัมภาษณ์ไปพร้อมกับคุณหมอในเรื่องของสินสอด
ว่า ทั้งหมดมูลค่า สามสิบ ล้าน
แต่จริงแล้วแย้ไม่ได้อะไร
นอกจากแหวนเพชรซึ่งคืนไปแล้ว
แล้วก็กำไรเพชรที่ยังอยู่กับตัวแย้อยู่

ก่อนที่จะเข้าพิธีมั่น
แย้ได้คุยกับคุณหมอแล้วก็มีการตกลงกันตั้งแต่ต้นแล้วว่า
คุณหมอรู้สึกว่าอยากจะให้สมเกียรติสมฐานะของแย้
เหมือนกับให้การแต่งงานครั้งนี้ดูยิ่งใหญ่
แล้วก็ดูดีสำหรับตัวแย้และครอบครัวแย้

เพราะว่าแย้เจ็บมากนะคะ
ตั้งแต่วันที่แย้ออกมาจากบ้านเขา
ก็ยอมรับว่าแย้เนี่ยไม่ได้อยากไม่ได้อยากจะแต่งงานแต่ไหนแต่ไรแล้ว

เรารู้สึกว่าเออเราเรารักเขานี่เรารักเขาสุดท้ายแล้วเนี่ย
ก็จะผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างได้

เราทำงานก็เยอะเหนื่อยก็เหนื่อย
บางทีเรากลับไปบ้านเราก็อยากจะผ่อนคลายอยากจะรีแล็กซ์
แต่พอกลับไปที่บ้านเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้
เราก็ต้องแบบมันก็ต้องมาดูแลมาเอาใจอีกมากมายอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยรู้สึกว่ามันเหนื่อย
คือเรื่องนอกใจเรื่องมือที่สามไม่มีแน่นอน

อย่าคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องน่าอายมากกว่า
ถ้าแยทกล้าทำอย่างนั้นได้นะ

ทั้งที่แบบเมื่อสามเดือนที่แล้วอะ
เมื่อสามเดือนที่แล้วมันก็มันก็ยังอยู่ด้วยกัน
อยากจะให้เก็บแต่ความทรงจำดี